คณะรัฐมนตรีและคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ก็จะมีการประชุมร่วมกัน

หลักเกณฑ์ออกเสียงประชามติ
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณก็ยืนยัน
ว่ารัฐบาลจะไม่ออกกฎหมายพิเศษ

ให้ไปลงประชามติร่างรัฐมนูลนะครับ
โดยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณระบุว่า

โดยสมาชิกวุฒิสภาก็จะเป็นคนเลือก
ประธานกรรมการยุทธศาสตร์ชาติไม่ใช่เลือก
ประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นประธาน
พร้อมยืนยันนะครับว่ายังไม่มีการออกกฎหมายพิเศษใด
ไปบังคับให้ประชาชนไปออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ ไม่ต้องไปถึงขนาดนั้นมั้ง นะก็คงจะต้อง
ลง น่าจะเป็นเรื่องของรณรงค์ไปออกพรกคงไม่ใช่มั้งไม่รู้นะผมก็เห็นไม่เห็นผ่านผมเลยเรื่องนี้ผมไม่ทราบแต่คงไม่ใช่หรอกไปคงจะแหมออกออกกฎหมายเพื่อเพื่อที่จะให้ประชาชนออกมาให้ไปช่วยกันรณรงค์ให้ทางนี่ละผู้สื่อข่าวแล้วก็ช่วย หน่วยงานต่างๆเนี่ย
ช่วยกันรณรงค์เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ออกมา
ที่ว่าด้วยความสงบเรียบร้อยในการออกเสียงประชามติ
กลับไปให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากรกตพิจารณาใหม่
เพราะว่ากรกตเข้าใจว่าจะทำร่างกฎหมายเป็นคำสั่งคอสช.
โดยคาดว่าร่างกฎหมายของกรกตมีแนวโน้มที่จะออกเป็นพระราชบัญญัตินะครับ
ส่วนนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐมนูลหรือว่ากรท.
ระบุเพียงสั้นนะครับว่ายังไม่เห็นข้อเสนอของกรกต.
ที่ให้เพิ่มโทษคนรณรงค์ให้ประชาชนไม่ออกเสียงประชามติ
ส่วนในวันพรุ่งนี้คณะกรรมการการเลือกตั้ง
ก็จะประชุมให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติ
การออกเสียงประชามติร่างรัฐมนูล
เพื่อส่งให้คณะรัฐมนตรีพิจารณา
ก่อนที่จะส่งให้กับสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ให้ความเห็นชอบภายในเดือนมีนาคมนี้

ผู้ที่กระทำความผิดทางเทคโนโลยี
กรณีรณรงค์ให้ประชาชนไม่ออกไปลงคะแนนเสียง
และกำหนดให้ยึดเสียงข้างมาก
ของผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ
ในการเห็นชอบร่างรัฐมนุน

ผลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ได้เรียกประชุมร่วมคณะรัฐมนตรีแล้วก็คอสช.

เพื่อพิจารณาแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูล

และเสนอให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติ

โดยคาดว่าจะแก้ไขให้ยึดเสียงข้างมาก
ของผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงร่างรัฐมนูล
ในการเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูลครับ